ส่วนข่าวนี้วิธีการง่ายๆเลยหลอกหลอกคืออะไรรู้ไหมไปเอารูปพระมา ครับ
เสร็จแล้วปั๊บก็ทักเฟซบุ๊กไปหาเหยื่อ ขอยืมตังค์หน่อยสิ โอนเงินมาให้หน่อยสิ อ๋อ โอ้
แล้วมีเหยื่อหลงเชื่อนะโอนตังไปให้เนี่ยเพียบเลยค่ะ
แม่ทักไปขอยืมตังค์หมื่นสองอ้าวเหยื่อเห็นว่าอุ้ยพระทักมา
อาจจะมาขอยืมปัจจัยอุ้ยเดี๋ยวท่านจะเดือดร้อนหรือเปล่าก็เลยโอนเงินไปให้แล้วคุณผู้ชมคนที่เอารูปพระมาหลอกเนี่ยจริงเป็นผู้หญิงนะ
เอา เหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจตำรวจไซเบอร์เนี่ยก็เอาหมายค้นหมายสารเนี่ยนะคะไปจับนางสาวสุปรียาชมชื่นอายุยี่สิบแปดปีนี่ไปอยู่หน้าบ้านพักเลยที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี
ตัวของนางสาวสุปรียาเนี่ยนะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดน่าน
โดนเรื่องอะไรอะช่อกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นแล้วเรื่องของการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นข้อมูลอันเป็นเท็จอะค่ะ
ฝั่งผู้เสียหายเองเห็นว่าโหพระท่านทักมาก็โอนตังไปให้นะคะ
แล้วตอนที่ไปทำบุญเจอพระวินัยก็ถามท่านว่าเออหลวงพ่อคะที่โอนเงินไปให้วันนั้น
หลวงพ่อได้เรียบร้อยดีใช่ไหมคะปรากฏว่าพระวินัยท่านตอบปฏิเสธมาว่าอะ
อะไรอัตมาไม่ได้อะไรเลยนะโยมอัตมาไม่เคยยืมเงินนะอ้าวรู้เลยว่าโดนหลอกค่ะ
แล้วพอจับตัวนางสาวสุปรียามาได้นะเธอก็ให้การภาคเศษเธอบอกว่าไงรู้ไหม
เธอเป็นเจ้าของบัญชีที่ฝั่งผู้เสียหายโอนเงินมาก็จริงนะ
คนที่จะมาทำหน้าที่โอนเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ให้กับชาวต่างชาติที่เขาซื้อบ้านอยู่ในไทย
เพราะว่าจะได้ค่าจ้างครั้งหนึ่งเนี่ยก็ร้อยบ้างสองร้อยบ้างสามร้อยบ้าง
จะโดนข่มขู่กล่าวหายักยอกเงินจะแจ้งความจับบ้างแหละ
จนเนี่ยจู่มีหมายสารมาถึงที่บ้านอะตัวนางสาวสุปริยาบอกว่า
เธอไม่รู้เรื่องเลยจนทำให้ต้องหนีหัวซุกหัวสุนมาอยู่ที่นนทบุรีเนี่ยแหละค่ะ
โอนเงินให้ เติมเงินให้คนที่อยู่ต่างประเทศ
จ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วมันเห็น

เข้ามา ใส่บัญชีเรา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เออเขาก็จะมี
ยอดมีเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้าค่ะ มียอดว่าต้องโอนไปเท่านี้ แล้วก็ให้เรากดแล้วก็เข้าเซเว่นเลยทันทีเพื่อ ใช่ถูก Money Wallet Money Wallet วันหนึ่งทำ
กี่ครั้ง ประมาณสามสี่ครั้งค่ะต่อวัน ก็พันหนึ่งบ้างสองพันสามพันเลยค่ะ ยอดเยอะไหม
โอนเงินเข้ามาถ้าไม่โอนก็ขู่ว่าจะจะแจ้งความ
จับเราอีก ใช่ค่ะว่าเราเอาเงินเขา
ไปโกงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบดึกๆเงี้ยคือต้องออกไปเดี๋ยวนั้นเลย
โอ้โหคุณผู้ชมแล้วผู้เสียหายเนี่ย
มีอีกหลายรายเลยนะอยู่ที่อำเภอปัวที่จังหวัดน่านนะคะ
ดังนั้นตอนนี้มูลค่าความเสียหายคงเป็นแสนแหละ
แล้วก็ไปหลอกโอนเงินดังนั้นระวังให้ดีนะคะ
มิจฉาชีพที่มาในรูปแบบออนไลน์แบบนี้
อย่าไปหลงเชื่อกับข้อความขอยืมเงินผ่านทางแชทนะ

ดังนั้นถ้าเกิดคุณจะยืมเงินคุณไม่ต้องทักแชทมาไม่ต้องอะไรมานะ
มายืมต่อหน้า ดิฉันเลยนะ ใช่ ยืมต่อหน้าดีกว่าครับ